ช่วงนี้ฝนตกค่ะถนนก็ลื่นค่ะคุณผู้ชมเราก็ฝากเตือนเรื่องของอุบัติเหตุกันบ่อยมากเลยนะคะ
ไม่ใช่แค่รถใหญ่อย่างเดียวที่ต้องระมัดระวังนะรถเล็กอย่างรถจักรยาน
รถจักรยานไม่พอฝากเตือนไปยังบรรดาสัตว์ด้วยก็แล้วกันค่ะ
ไม่รู้จะสงสารใครก่อนดี

ทั้งสุนัขทั้งคนขี่จักรยานต้องเล่าแบบนี้คุณผู้ชม
คาดว่าคนขับรถจักรยานคันนี้ขี่มาด้วยความเร็ว

สุนัขกับจักรยานนี่มันของคู่กันนะ

พอมาเจอตรงนี้น้ำมันค่อนข้างจะขังนิดนึง

ลื่นทั้งคนขี่จักรยานลื่นทั้งน้องหมา
อย่างที่เห็นนี่แหละค่ะก็น่าจะเจ็บพอกันเหมือนกันนะ
โชคดีนะตอนล้มไปเนี่ยไม่มีรถขับผ่านไปผ่านมานะ
แต่ว่าเอาล่ะเป็นห่วงใครก่อนดี

จักรยานอะไรเป็นห่วงคน
เป็นห่วงคนขี่จักรยานแล้วเป็นห่วงน้องหมา
สุดท้ายเรื่องนี้เจ็บแล้วแยก
เอ้าก็ดีนะคืออย่างน้อย
ไม่โดนกัด คนล้มเออจริงๆคนล้มไปสุนัขก็ล้มไปด้วยแล้วก็แยก ย้าย เอา เจ็บด้วยกันทั้งคู่ แยก พอพอเลิก อืม